ต่อกันที่การแข่งขันกอล์ฟช้างคลับแชมเป็นชิปนะคะ
เตรียมที่จะเปิดฉากปีนี้ปีที่ห้าค่ะ
ก็เป็นการนำนักกอล์ฟสมัครเล่นยอดฝีมือนะคะ
บินไปสัมผัสประสบการณ์ออกรอบที่เมืองเซินเจิ้นสาธารณรัฐประชาชนจีน
ซึ่งรอบคัดเลือกก็จะจัดขึ้นทั้งหมด สามสิบห้า สนามทั่วประเทศด้วยกันค่ะ
แข่งขันก็มีตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ
ก่อนที่ผู้ชนะทั้ง สามสิบห้า สนาม จะไปแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ
จากนี้ก็จะมีการเปิดเจรจาธุรกิจท่องเที่ยวเชิงกีฬากอล์ฟระหว่างประเทศ